พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะคะ
กรณีที่ชิงทรัพย์รถขนเงินแซมโก้ที่พัทยาค่ะ
ได้เงินไปกว่าแปดล้านแปดแสนบาท
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ระยะเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุได้นะคะ
หลังจากที่หลบหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
จากการตรวจสอบนะคะก็พบว่ามีหมายจับคดียาเสพติด
รวมถึงคดีฆ่าผู้อื่นค่ะ
เงินสดเกือบ หก ล้านบาท ปืนขนาด สามสิบแปด มิลลิเมตร

เป็นของกลางที่ตำรวจภูทรภาคสองยึดไว้
พร้อมกับควบคุมตัวนายอิทธิเดช
หรือพรสวรรค์โพมีอายุ สี่สิบ ปี

ได้เงินสดกว่า แปดล้านแปดแสนบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา
หลังสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในจังหวัดปทุมธานี
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยว่าตำรวจได้ติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด
และพบข้อมูลรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
จากนั้นก็ได้ตรวจสอบประวัติทางการเงิน
และพบข้อพิรุธเช่นมีการซื้อรถยนต์ใหม่ค่ะ
ซึ่งเป็นที่สังเกตว่ามีเงินเพิ่มขึ้น
เจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามไปค้นที่บ้านพักและพบอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุ

ขณะที่ผู้ต้องหาก็ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน
และใช้ยานพาหนะหลบหนี มีอาวุธปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาก็พบว่ามีหมายจับสี่หมาย
ในพื้นที่จังหวัดพิจิตรและจังหวัดกำแพงเพชร
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พยายามฆ่า พระราชบัญญัติจราจร
และร่วมกันมียาบ้าไว้เพื่อจำหน่ายค่ะ
หลังจากนั้นพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ
ก็ได้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ถนนสุขุมวิทย์ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
ท่ามกลางตำรวจที่ดูแลอย่างเข้มงวด
โดยมีชาวบ้านมาเฝ้าสังเกตการณ์เป็นจำนวนมากนะคะ
โดยเริ่มลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ดูสถานที่

จากนั้นก็พาไปชี้จุดยิงปืนขึ้นฟ้า

ก่อนที่จะยิงปืนใส่รถขนเงินบริษัทแซมโก้
เพื่อที่จะเปิดทางหลบหนีโดยใช้รถจักรยานยนต์

แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเขาตาโล
ก่อนที่จะนำถุงเงินไปทิ้งในป่า

จากนั้นก็ได้นำรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
ไปเผาทิ้งนะคะที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
หลังจากนั้นก็หลบหนีกบดานในจังหวัดปฐุมธานี
จนถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้ในที่สุดค่ะ